นั่งฟัง
ถ้าจริงๆ คือเป็นเรื่องที่สามค่ะ แต่ถ้าในช่วงปีนี้ อืม

ถ้าเขาให้หนูบุกหนูก็จะบุกเต็มที่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระจริงเป็นอิสระค่ะ
ไม่เหลือความดีเลยใช่

สิ้นปีต้นปีหน้าแบบว่างานยังทวีเหมือนเดิมไหมคะ?
ก็ปีหน้าก็คงจะเห็นดิวในตามละครค่ะ ก็มีเรื่องนี้แล้วก็มีเรื่องอื่นอีกสามเรื่องใช่
ก็ร้ายหมดแหละเราก็เดินทางสายนี้ ชัดเจนเนาะใช่ค่ะ สายนี้แล้วอืม ง้อค่ะ ง้อพี่ไผ่ ภารกิจ อ่าเลิก คดีก่อน เป็นยังไง บ้างอะถามเรื่อง คดีหน่อยค่ะเอ้ยเอาขอเรื่องคดีก่อนคดี ที่ เป็นยังไงงอ อะ ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะใช่
ก็คือกริบไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีใครติดต่อมาเลยสักคน
ก็ไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรเลยใช่ค่ะไม่มีไม่มีการติดต่อ
ไม่ว่าจากทางทางเจ้าหน้าที่หรือทางใครใด ๆ ทั้งสิ้นก็เงียบไป
ดิวไม่ใช่เป็นฝ่ายเจ้าทุกข์ไงคะดิวก็เลยไม่ได้ต้องสอบถามอะไร
ก็รอว่าโอเคจะมีเจ้าหน้าที่ใดติดต่อมาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าคิดแบบนั้นถ้าคิดว่าเสียชื่อก็คงก็คงเป็นแบบนั้น
แต่จากสภาพความเป็นจริงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง
เพราะว่าคอมเมนต์แบบล้นหลามมากแล้วก็ทุกคนคือให้กำลังใจ
แล้วก็เข้าใจมากก็จากเรื่องที่แบบทำร้ายเรา
กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกดีดิวก็รู้สึกดีนะ จริงๆตอนนี้มีความกังวลอะไรอยู่ในใจไหมคะกับเรื่องคดีความหรือไม่มีแล้วมันเงียบหายไปแล้ว ไม่ไม่
ไม่กังวลเลยค่ะถามถามว่ารอว่าจะมีใครติดต่อมาไหมก็รอ
เพราะว่าจริงเราไม่ชอบการค้างคาใดทั้งสิ้นอยู่แล้ว
จริงเราก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้น
มันมีช่วงเวลาของการหมดอายุความไว้ที่เขาไปแจ้งไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เอาความเป็นจริงนะดิวไม่รู้เลยว่าแจ้งว่าอะไร
หรือดิวไม่รู้เลยว่าเนื้อความมันเป็นยังไง
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงคือเราก็มีหน้าที่โอเค
พอมันเป็นข่าวว่าไปแจ้งความ เราก็มาตอบคำถามแล้วก็ชี้แจงเรื่องจริง
ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้มันเป็นตามกฎระเบียบต่างๆที่มันควรจะต้องเป็นเนาะ
อยู่มันจะกลายเป็นแบบว่าเสียประวัติโดยใช่เหตุไหมอยู่อยู่ดีเราก็แบบมีชื่อในโรงพักอะไรเงี้ย ดิวก็
โดนอย่างเงี้ยมาบ่อยแล้วอะคือถามว่าเสียประวัติไหมก็ ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
คือมันก็คือมันก็คือเราอะที่แบบว่าอาจจะเป็นดวงด้านนี้ที่แบบชอบโดนอะไรอย่างนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกแหละก็มันมันทำให้ดิวได้รู้ว่าคนไทยคือแบบมีน้ำใจมากนะ
เพราะว่าคือเขาชอบคำพูดดิวเรื่องให้โอกาสคนแล้วคอมเมนต์ต่างคือแบบ
คือมันคือมันคือการให้โอกาสกันจริงๆ และในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่อยากมองลบว่าว่าอะไร
แต่หนึ่งหนึ่งอย่างคือมันมีหลาย ๆ คนที่เหมือนดิวแล้วต้องการโอกาส
เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนดิวอะไรอย่างเงี้ยดิวว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบดีไปเลยอะ
สำเร็จ เพราะว่าเปิดคลิปให้ดู ใช่แล้วก็

ท่อนนั้นบางคลิปโดนตัดออก
ก็ต้องไป search อันที่มีท่อนที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เปิดให้ดูก็ไม่มีอะไรค่ะทุกวันนี้ก็แฮปปี้กันดี
กลับมาใช้สถานะหวานเหมือนเดิม
ก็กรุบกริบ กรุบกรุบก็นิดหน่อยค่ะ
ย้อนกลับไปพวกเขาเราเปิดคลิปให้ดูเขามีเอฟเฟคกับเรายังไงบ้าง

ก็หายโกรธง่ายเลยอย่างนี้หรอ?
เขาเป็นคนจริงแล้วเขาเป็นคนเหมือนแบบขี้โกรธอะไรอย่างนี้

เขาก็ไม่ได้แบบเราไม่ได้ชอบดราม่าอะไรกันยาว
หนูเป็นคนไม่ชอบดราม่าเขาอาจจะชอบดราม่ากรุบ
แต่ไม่ยาวอ่าใช่ก็ไม่ค่อยเหมือนกัน
ส่วนมากเวลาใครใครง้อกันมาก ส่วนใหญ่
พี่ไผ่จะขี้น้อยใจใช่ชอบระบายตามโซเชียล
ผู้จัดการก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการพี่ไผ่นิด
ว่าไผ่ลงทำไมอะไรอย่างนี้ก็จะมีความเป็นอย่างนั้น

พอดีกันแล้วต้องมีแบบ สักแมท สักทริป อ๋อ สักทริปแมท

ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็รอรอสรุปเรื่องคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่มีงานอะไรก็ไปได้ไปเที่ยว

แต่คงไม่ได้ไปไหนเหมือนทุกปี

อย่างปีนี้ครบรอบกี่ปีแล้วคะ โอ้ปีนี้ถ้า

ไหมว่าพี่จะไม่งอนเหมือน
มากขึ้นน้องจะไม่โวยวายแล้ว

มันก็ปรับไปตามแบบสถานการณ์
แต่คือด้วยความที่ว่าความสัมพันธ์เรามันเหมือนเดิมมาตลอด
กรอบแค่นี้ค่ะมันก็เลยต้องแบบง้อกันธรรมดา

ใช่มันก็มันต่างคนต่างผ่านเรื่องราวกันมาเยอะค่ะ

ตั้งใจไว้ยังไงดิวจะต้องให้มันหวานกว่าเดิมไหมการกลับมาครั้งนี้
หรือจะรักษาความสัมพันธ์ยังไงดีอะไรอย่างนี้
การที่จะหวานนี่มันประดิษฐ์ไม่ได้เนาะ
มันก็ต้องแบบเป็นไปตามธรรมชาติแหละค่ะ
แต่เหมือนแคร์ความรู้สึกของกันและกัน

ด้วยความที่แบบเมื่อก่อนเราอาจจะคิดถึงแค่แบบเราคนเดียว
วันนี้มันก็ต้องคิดถึงกันมากขึ้นเพราะว่า
คนอ้วนคนหน้าโหดเขาก็มีหัวใจ
เรื่องเวลาละครเยอะจะมีเวลาให้ถ่ายบ้างไหม
เขาเข้าใจค่ะเรื่องงานเขาจะเข้าใจเขาจะไม่
เขาจะมีข้อดีคือเขาจะไม่ก้าวไก่เรื่องงานเลย
แต่ถามว่าก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เจอหรือมีน้อยใจบ้าง

คือที่ผ่านมาเราโตขึ้นในเรื่องแบบหน้าที่การงานอย่างเดียว
เที่ยวรักสนุกเฮฮาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบด้วยอายุมันก็ไกลกันมากอะ
จะให้เขาไปแบบเยอะกับเรามันก็ไม่ใช่

แสดงว่าเหมือนเขาก็ไม่อยากให้เราเป็นสาวปาร์ตี้แล้วอะไรอย่างนี้
มันไม่เชิงปาร์ตี้หรอกคือด้วยความที่ว่า
คนเราเนอะมันเขาก็อายุต่างกัน
เขาก็เป็นธรรมดาที่ก็ต้องแบบว่า